บ้านช่องอยู่กันก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
คนก็พยายามหาช่องทางหาโอกาสในการเข้าไปงัดเข้าไปปล้นนะคะ
กาลสินค่ะตำรวจกาลสินสั่งปูพรมล่าโจรงัดบ้านเลย
เพราะว่าไปงัดบ้านของสองตายายเอาเงินเข้าไปครึ่งล้านนะคะ
พลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่เองนะคะ
ไปให้กำลังใจนายสุริยันแล้วก็นางครีมภูลาหา
สองตายายชาวอำเภอห้วยเม็กหลังจากที่ถูกโจรบุกงัดบ้าน
ขโมยเงินสดทองคำรูปภัณฑ์แล้วก็ทรัพย์สินรวมแล้วกว่าหกแสนบาท
และมีการสองตายายเขาก็ต้องติดป้ายไว้หน้าประตูบ้านขอความเห็นใจค่ะว่า

พลตรีมนตรีบอกว่าพลตำรวจตรีมนตรีบอกนะคะว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ชับให้เจ้าหน้าที่กระจายกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุด
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้การเคลื่อนไหวของสองตายายเป็นอย่างดีนะคะ
ด้านนางครีมภูลหาก็บอกว่าดีใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นมากค่ะที่เห็นตำรวจเนี่ย
ทำงานไม่หยุดเลยนะคะทำงานทั้งวันทั้งคืนค่ะ
แต่ก็ยังเสียดายเงินทองที่ศูนย์ไปเพราะว่าอายุมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันคงจะไม่มีเรี่ยวแรงหามาได้อีก
เชื่อมั่นค่ะ เพราะว่ายายหัวอกได้ไปเห็นกับตาเลยว่า ไอ้เจ้าหน้าที่หรือหรือไอ้ หลาย ๆ ท่านนั่นล่ะยายไปเห็นกับตาเลยเลิกดื่นเที่ยงคืนเพิ่นกับว่าได้นอน เพิ่นนี่เอาใจใส่ ไอ้
ประชาชนอย่างดีเลย นางครีมบอกด้วยนะคะว่าถ้าจับคนร้ายได้
ก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัยเพราะอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาแต่ชาติก่อนค่ะ
และถึงแม้ว่าจะได้เงินคืนมาไม่ครบ
สักแสนสองแสนก็จะเอาไปทำบุญไม่เก็บไว้แม้แต่บาทเดียวด้วย
ขณะเดียวกันพ่อค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันนะคะ
โดนเหมือนกันมีโจรงัดประตูหน้าบ้านไปขโมยเงินที่รวบรวมจากการขายลอตเตอรี่เนี่ย
แสนสองหมื่นบาทที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าไปหมดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกัน